นำหน้าเข้าโบสถ์ค่ะมีผู้ชายคนนึงจะใส่เสื้อสีแดงเข้มๆนะคะถูกล็อกคอแล้วก็ลากออกไปจากโบสถ์นี่ค่ะ ถูกลาก ครับ
ไปแบบนี้นะคะคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะโดนเหมือนแบบโดนเตะด้วยนะผู้ชายคนนี้นอนกองกับพื้นแล้วโดนเตะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในบอมอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
สาเหตุที่โดนเตะแบบนี้ก็เพราะว่าไปขโมยซองทำบุญของงานบวช
เจ้าภาพเขาจับได้เขาเลยทนไม่ไหวลากออกมา
แล้วก็เนี่ยโดนเตะแบบนี้แล้วก็รอตำรวจมาควบคุมตัวไปนะคะ
เขาก็พยายามถามว่าโอ้โหนี่มันงานบุญนะครับ
นี่มันงานบุญยังกล้านะกล้าขโมยเงินใส่ซองที่เขามาทำบุญงานบวชอะ อยู่ไหนน้องอยู่ไหน
ที่สุจริตมีเยอะแยะ มันไม่ใช่พี่นี่มันงานบุญจริงมันงานบุญ
นี่ค่ะ คนที่เห็นคนแรกก็คือคุณลุงของนาคอะค่ะ
นายอำนาจนะคะอายุห้าสิบแปดปีบอกว่าตอนที่นำนาคเข้าโบสถ์

อยู่ใกล้ตัวผู้ชายเสื้อแดงคนนี้มากที่สุดเลยเลยล็อกตัวเอาไว้
เพราะสงสัยคนนี้แล้วก็ลากตัวออกไปยายของนาคก็เดินตามออกไป สุดท้ายเนี่ยเขาก็
บอกว่าคือเขาก็พยายามระวังตัวนะทั้งยายทั้งแม่ของนาคนะคะระวังตัวนะ
แต่ก็ไม่รู้ไงฮะงานบุญในวัดงานบวชคนเยอะไม่รู้ว่าโดนฉกเอาซอง

เขาล้วงกระเป๋าครับก็เจ้าภาพก็บอกให้ช่วย
หลักหน่อยผมก็พอดีขึ้นไป
จะเข้าโบสถ์พอดีจะไปดูเหตุการณ์ในนั้น

ไอ้เครื่องพระ ก็พอดีล็อก

ก็อีกตอนนั้นเขาเขาล้วงเขาล้วง

หน้าที่เข้ามาแต่ยายรู้ตัวว่าว่ามันรูดซิปอะรูดซิปแล้วก็ล้วงต่อ
ไปในนั้นน่ะยายรู้ตัว ได้หมดกระเป๋าเลย หลายซองอยู่ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ ได้ไปหลายซอง เนี่ยมันหากินกันเป็นทีมเราระวังอยู่แล้วมันไม่ใช่คนของเรา เห็นว่าคนเยอะ ได้ไปหลายซองไหมยาย
ได้ไป ไหน ซองก็ประมาณสักสามสิบอะ แต่ได้คืนหมดใช่ไหม ได้คืนหมดมาไม่รู้ช่างมันเถอะมันเจ็บตัวพอแล้วเราไม่สอนรู้เที่ยวหลังมันจะตาย จะมาเอาคุณของเราบาปด้วย สามสิบ ซอง

เนี่ยค่ะ ตำรวจสภ.ตาคลีก็นำตัวในบอมวัยยี่สิบเอ็ดคนนี้นะคะ

แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ก่อเหตุแบบนี้ ครับ
ครั้งแล้วค่ะก่อเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็คงทำจนติดเป็นนิสัยไงใช่ไหม
ไม่ทำมาหากินไม่ทำงานแล้วนะครับ